เวลาเราขับรถอยู่บนถนนเราได้ยินเสียงวี่วอวี่วอ
ทำให้เรารู้ว่าต้องหลบและให้ทางเขาเพราะนั่นคือรถฉุกเฉิน
ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะเลือกเลย รถฉุกเฉินรถกู้ชีพ
ซึ่งเราก็อ่านข่าวเตือนกันหลายครั้งแล้วนะคะว่าถ้าเจอเนี่ย
เบี่ยงซ้ายขยับชิดเบี่ยงขวาขยับชิดอะไรก็ได้
คุณผู้ชมลองดูรถคันนี้เขาทำนะคะว่าเขาทำยังไง เมื่อกี้ปาดเขาป่ะ ไม่ปาดไม่ปาด ไปรับคนป่วยไงคะ อ่าตามไปเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปเอานำหน้าไปเดี๋ยวตามไป เออไม่เห็นหน้าแล้วไม่ใช่หรอก เดี๋ยวฟังก่อนนะ
เห็นนานแล้วเพราะว่ารถพยาบาลรัฐลินไม่รู้
รถจอดยางแตกแต่ว่าเปิดท้ายมาไม่มีผู้โดยสาร
ใช่คนไข้เขาจะตายแล้วครับไปถ้าจะไปด้วยก็ตาย

ได้ไปดูด้วย เออ

คือขับปาดเลนไปปาดเลนมาจอดรถขวาง

เขาบอกว่าก็เขากำลังจะไปรับเนี่ยผู้ป่วยเขาจะเสียชีวิตอยู่แล้วอะยังย้อนกลับไปแล้วว่าจะตายเลยใช่ไหม เนี่ยค่ะเป็นรถกู้ชีพโรงพยาบาลสมุทรปราการนะคะ

ขอทางทุกวิถีทางแต่เก๋งสีขาว
ที่มีผู้ชายคนนี้เป็นคนขับเนี่ย

จนเจ้าหน้าที่ต้องเปลี่ยนเลนเร่งไปรับผู้
คันนี้ก็ปาดกลับมาแล้วเปิดกระจกกวักมือเรียกให้จอดข้างทาง
เขาบอกว่าตอนเดินลงมาสภาพนี่นะเมากลิ่นเหล้าฟุ้งเลยค่ะ
แล้วก็ต่อว่ารถพยาบาลอย่างที่เราเห็นในคลิปนั่นแหละ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่เชื่อขับตามมาดูเลย
ขับมาไม่อยากจะต่อล้อต่อเถียงให้มันเสียเวลาเพราะชีวิตคนไข้รออยู่
ซึ่งสุดท้ายแล้วผู้ชายคนขับรถเก่งคนนี้ก็ยอมเปิดทางให้รถพยาบาลไปรับผู้ป่วย
แต่มันไม่จบแค่นั้นคุณผู้ชมเพราะรถพยาบาลคันนี้เสียเวลากับผู้ชายคนนี้อยู่นานมาก
สุดท้ายไปรับผู้ป่วยชายวัยสี่สิบหกปีอาการวิกฤตล่าช้า
ซึ่งตอนนั้นกู้ชีพที่ไปถึงก่อนก็ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจยื้อชีวิตไว้ตลอดเวลา
พอรถพยาบาลไปถึงรับผู้ป่วยขึ้นรถได้แต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตระหว่างทางนะคะ

ยังไม่พอชายคนที่ขับรถเก๋งที่ปาดหน้ารถเขาจนผู้ป่วยเสียชีวิตเนี่ย ยังไม่จบนะคะ
โทรไปร้องเรียนทางศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินด้วยอ้างบอกรถพยาบาลไม่มีเหตุฉุกเฉินแต่เปิดสัญญาณขอทาง
แจ้งความเดี๋ยวนั้นเลยนะคะพอแจ้งความเสร็จสิ้นปุ๊บ
ตำรวจบุกไปจับผู้ชายคนนี้ถึงบ้านเลยค่ะ
บุกไปเลยแบบไม่รออะไรทั้งสิ้นแจ้งเดี๋ยวนั้น
เดี๋ยวนั้นทราบชื่อผู้ชายคนนี้ชื่อนายสำริทอายุสามสิบแปดปีนะคะ
ทันทีที่ตำรวจมาถึงบ้านปุ๊บหน้าซิดจ้ะ
หน้าซิดเลยหน้าซิดไม่เหมือนกับตอนที่โบกให้รถพยาบาลจอดเลย

นี่ค่ะซึ่งแม่ของนายสำริทก็ออกมาวอนขอเจ้าหน้าที่บอกว่า
อย่าจับลูกชายได้ไหมเพราะไม่มีเงินประกันตัว

ลูกคุณดื่มเหล้าดื่มแล้วขับก็ผิดกฎหมายแล้ว
คือดื่มแล้วขับคุณไม่เกิดอุบัติเหตุคุณรอดก็ดี

เขาบอกว่าเขายอมรับผิดและเขาขอโทษ

รับว่าเห็นไฟฉุกเฉินแต่ไม่ได้ยินเสียง

เอ่อเขาบอกว่าเปิดไฟแต่ไม่ได้เปิดหวอ
แต่เมื่อกี้ในคลิปเราได้ยินเสียงหวออยู่นะ ได้ยิน
ได้ยินเสียงวีวออยู่เหมือนกันนะคะก็ไม่แน่ใจว่าเป็นฤทธิแอลกอฮอลหรือเปล่านะ
ความคืบหน้านะคะเก้าโมงครึ่งนางนัทธินันบริบูรณ์ภรรยาของนายประชา
คนเสียชีวิตนะคะผู้ป่วยที่เสียชีวิตนะคะ
เดินทางมาที่สภ.เมืองสมุทรปราการเพื่อติดต่อขอเอกสาร
เดินทางไปรับศพสามีที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
แล้วก็ให้ปากคำเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีนี้ด้วย
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายสำริดนะคะ
ขับรถในขณะเมาสุราขับรถกิดขวางเส้นทางรถพยาบาล
แล้วตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานด้วยนะคะว่า
จะเข้าข่ายกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายด้วยไหม

ส่วนกู้ภัยเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ผลชนสูตรเพิ่มเติมต่าง
ก็เดี๋ยวต้องรอมาประกอบสำนวนกันอีกที
นายสำริดตอนนี้ยังถูกคุมขังอยู่ที่สภ.เมืองสมุทรปราการนะคะ
ขันก้านบัวญาติของผู้เสียชีวิตนะคะที่รถพยาบาลไปรับไม่ทัน

ตอนเกิดเหตุนายประชาอยู่ก็ชักเกร็งแล้วหมดสติไป
คนในบ้านเลยรีบโทรเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่อยู่ใกล้มาปั๊มหัวใจก่อน
ระหว่างนั้นพบว่าผู้ป่วยอยู่ในภาวะวิกฤต
กู้ภัยเลยรีบวิทยุร้องขอให้รถโรงพยาบาลมารับ
เขาเชื่อนะคะว่าถ้ารถพยาบาลไม่ถูกขวาง
มารับญาติของเขาได้ทันเวลา
ญาติเขาน่าจะยังมีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้
เพราะฉะนั้นเขาอยากฝากเลยนะคนที่ชอบดื่มเนี่ย
มีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วย
ถือว่าคุณเป็นฆาตกรเลยนะจากเหตุการณ์แบบนี้ไม่ว่าจะโดยตั้งใจไม่ตั้งใจเจต
หรือไม่ก็ตามคุณคือสาเหตุที่ทำให้คนเสียชีวิตเลย เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะให้มีสติกันด้วยนะคะ ตั้งสติลดความสงสัย เออรายนี้คือสงสัยว่าเอ้ยเขาจะไปจริงหรือเปล่า อืม
เขารีบจริงหรือเปล่าเขาเป็นเหตุผลส่วนตัวหรือเปล่า

เอาจริงเราไม่รู้อะแหละเราไม่รู้จริงคือ
มีบางเคสนะที่เขาอาจจะใช้ในเรื่องส่วนตัวจริงก็ได้
เราก็ไม่รู้แต่ก็กันไว้ก่อน

ช่วยเหลือเขาถ้าเขาทำปฏิบัติหน้าที่จริงนะคะ